ไปดูความคืบหน้าหรือว่าควันหลงดิ
ด้วยความเคลื่อนไหววัดกลางจังหวัดอ่างทองที่เป็นข่าวดังเมื่อวานนี้

มันก็สืบเนื่องมาจากนายจีรศักดิ์โพเงิน
อายุสี่สิบปีชื่อเล่นชื่อเอ

เขาทำเพจล่าท้าผี
เนี่ยก็บุกไปพิสูจน์โรงเรียนร้าง
ที่ตั้งอยู่ที่วัดกลางจังหวัดอ่างทองร้างมาสิบห้าปีแล้วค่ะ
ไปมาเมื่อคืนก่อนไปกับเพื่อนอีกคนนึง
แล้วก็เจอเสาล้มเก้าอี้เลื่อนเยอะแยะไปหมดนะฮะ
จนต้องรีบถอยกรูดออกมา ยกมือไหว้ขอสมาลาโทษ
บอกผมทำอะไรลบหลู่ผมกลับแล้วผมขอโทษด้วย
ระหว่างทางขับรถกลับ มีภรรยากับลูกมาด้วยนะฮะ
ประสบอุบัติเหตุรถชนท้ายรถบรรทุก
เอ๋หรือว่านายจิรศักดิ์ เสียชีวิตนะฮะ

ทีนี้พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคนก็ล่ำลือกันว่า
โอ้โหโรงเรียนนี้ที่เคยบอกว่ามีเปรตมีผีเนี่ย
แสดงว่าเฮียนจริงขนาดนายจีรศักดิ์ที่ทำเพจ
ท้าผีไปบุกพิสูจน์ออกมาไม่เท่าไหร่รถชนตาย
ทางญาติทางครอบครัวบอกว่าโอ้โหอย่าไปเกี่ยวกันเลย
มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุทางท่านเจ้าวาดวัดกลางก็บอกว่า
ชาวบ้านก็บอกไม่มีผีคุณกิติศักดิ์ไปมาเมื่อวาน
ที่เขาก็บุกไปพิสูจน์เหมือนกันนะฮะแต่หลังจากที่
มีคนไปอีกเป็นสิบกว่าคน ค่ะที่โรงเรียนร้างแห่งเนี้ย
เมื่อคืนนี้เพราะต้องการมาบุกพิสูจน์เหมือนกัน
อ้าวเหรอ ว่ามีผีจริงหรือเปล่า
โอ้โหชาวโบ้งชาวบ้านวัดบอกอะไรกันนี่
เตรียมเอาไปทุบสารพระภูมิริมทางเลยนะฮะบอกว่า
ท่านเจ้าวาดวัดกลางขอมาช่วยจัดการให้หน่อยเพราะว่า
มีสงมีสารเนี่ยเอามาวางทิ้งไว้เยอะเห็นว่าเป็นโรงเรียนร้างอยู่ใกล้ป่าช้า
แล้วมีอาจารย์ลือนี่เขาก็เป็นนักพิสูจน์ล่าท้าผีคนหนึ่งนี่ก็มา
ไปนั่งบนเก้าอี้เลยนะอันนี้ก๊อตดรากอน

เก้าอี้ที่บอกว่ามันเลื่อนเองได้ตอนที่เอ๋บุกพิสูจน
เดี๋ยวไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เราไม่ได้ทำการมารบกวนอะไรใดๆทั้งสิ้น
เราไม่ได้มารบกวนผี ไม่ได้มาปลุกผี ไม่ได้มา ปั่นผี
ไม่ได้มาอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่นี่คือความประสงค์ นะครับ
ของ ท่านเจ้าอาวาสวัดกลางนะครับผม
ที่ได้ให้อนุญาตผมเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ที่จะเอาสิ่งที่ไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลออกไป
เอามาทิ้งกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งขวางนะครับ
ผม มันหลอกกูหน่อย

โอ้จันเลยคน
ทุกคนครับใครอยากให้อาจารย์ลือนั่งอยู่นี้กระแทกหนึ่งมาเลยครับ
อ่านี่ฮะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ

ทีนี้เรื่องของนายจิรศักดิ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

ญาติก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่นะ

บอกว่าไม่อยากให้โยงเรื่องนี้เป็นเรื่องของลี้ลับอาถรรพ์
มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการเปิดเผยจากพระที่วัดกลางนะฮะ

ท่านบอกว่าหลังจากข่าวนี้ดังออกไป
นักล่าท้าผีหน้าเก่าหน้าใหม่แห่มาพิสูจน์กันเยอะ
เกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์ที่โรงเรียนร้างแห่งนี้
กลางดึกพระเนรชาวบ้านไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
จนวันนี้ต้องนำป้ายมาติดนะฮะอ่า
มีป้ายไหมเดี๋ยวท่านผู้ชมดูป้ายนี่ฮะ
ห้ามเข้าเลยห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ฉะนั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย
ถือว่าเขาเป็นที่ของวัดนะใช่นะใครจะเข้าไปต้องขออนุญาตนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นโรงเรียนร้างแล้วนึกจะเข้าจะออกกันได้ง่าย
เนี่ยต้องมาติดเอาไว้นะครับ เอาไม้มาปิดด้วยฮะที่บันไดทางขึ้น
ใครจะไปพิสูจน์ถ้าท้าผงท้าผีอะไรอีกให้ทราบไว้นะครับ
หลวงพ่อท่านไม่อนุญาตแล้วนะฮะชาวบ้านก็เดือดร้อนกันไปหมด
พระลูกวัดกลางท่านบอกเอาไว้นะครับเดี๋ยวท่านลองฟังนะฮะ
กันไม่ให้คนเข้าวุ่นวายอะ สร้างเรื่องกันเองครับ
คนมันก็ก่อเหตุกันเรื่อยมันมากันแล้วก็มาทำไม่ดีอะไรต่ออะไรกัน คือมันก็อย่างนี้อาจารย์
เขาจะพักผ่อนบ้างเขามากันเรื่อยเลยอะไรก็ไม่รู้
มีอะไรแล้วไม่มีแล้วเปิดไม่มีหรอกไม่มีอะไรเลย

ฝากบอกแล้วกันนะครับชาวบ้านกับพระเดือดร้อนกันไปหมดแล้ว ใช่ค่ะ